คุณสมชายเนี่ยมีอยู่ช่วงเนี่ยคุณสมชายวันนี้พูดนานพอสมควร
คุณสมชายเนี่ย เตือนสมาชิกเจ็ดพรรคร่วม ในซีกสามหนึ่งสองของก้าวไกลอะที่ เขามีแปดพรรคเนี่ย ครับ ฮะ ฮ
ให้พิจารณาให้ดี ว่าจะเลือกคนและพรรคที่กำลังถูกคดีล้มล้างการปกครอง ครับ
อาจจะติดร่างแหไปด้วย ฮะ
พร้อมกับบอกว่าก้าวไกลเนี่ยไปยุโยงส่งเสริมเด็กเยาวชน
มีการบิดเบือนต่างมีการสร้างความคิดปลุกปั่นต่าง

แต่เรื่องการเตือนเจ็ดพรรคร่วมอะ
ก็ผมบอกแล้วนะครับว่าเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการผมคุยกับอาจารย์โอฬารเนี่ยอ่า
บอกว่าอาจารย์โอฬารเห็นด้วยว่าไอ้ระเบิดลูกที่สองเนี่ย
อันนี้อานุภาพมันร้ายแรงกว่าหลายเท่านะครับ
เพราะมันไม่ได้จบแค่มันไม่ได้จบแค่ตัวประเด็นไง
ประเด็นเนี่ยนะครับคือมันจบว่าสมมุตินะศาลท่านบอกว่าเป็นเหมือนกับสิบข้อ
นะครับของน้องๆที่เสนอไปนะครับ
ถ้าเป็นมาตรฐานนั้นนะครับก็แปลว่านโยบายนี้นะครับมันถูกพูดถึงต่อไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าดูตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเหมือนจะเออก็จบกันแค่นี้
แต่มันไม่ใช่ไงฮะเพราะมันจะไปลามไปเรื่องอื่นต่อใช่ไหม
แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับคุณสมชายก็บอกแล้วว่านอกจากในพรรคก้าวไกลจะจะลามแล้วนะ

ใช่ไหมครับเพราะว่าเข้าข่ายร่วมกัน ร่วมกัน
คนที่จะโหวตให้เขาเป็นนายกอย่างนี้หรอ

แต่เขาไม่ได้ไปร่วมทำนโยบายด้วยเขาโหวตนายกก็ไม่ได้
ก็ถือว่าร่วมกันไงฮะเพราะว่าถ้าไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ มันก็ตั้งรัฐบาลไม่ ได้ ใช่ ไหมครับ คือ ปัญหา อย่างหนึ่งนะครับก็คือตอน นี้ผมคิดว่าท่านสวเนี่ยกำลังโยนระเบิดใส่กับแปดพรรคครับ
แล้วบวกกับกระบวนการทางตุลาการของบ้านเรา
เนี่ยมันก็ถูกตั้งคำถามตลอดในการวิจัยตีความ
จะตีไปทางไหนก็ได้ซึ่งมันก็ไม่สามารถคาดคณีได้
ถ้าสมมุติว่านะครับที่มันทางที่เลวร้ายที่สุด
ถือว่าแปดพรรคร่วมมีส่วนในการขับเคลื่อนนโยบาย

แต่เท่าที่ผมฟังจากจากทาง วันนี้พรรคร่วม
ทางซีกแปดพักหลายท่านก็ขึ้นนะฮะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์นี่ก็ขึ้นพูดขึ้นอธิบายเหมือนกัน
หลายคนเนี่ยในพักของแปดพักตรงนี้เนี่ย

ก้าวไกลเนี่ยแล้วก็แปดพรรคร่วมบอกว่า
การที่จะดำเนินการในฐานะสส อ่าส ครับ

เป็นของแกนนำรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ก็ไปว่ากันในสภา
ในการอภิปรายในการลงมติในชั้นต่าง
แล้วถ้าเกิดมาวนถึงเรื่องที่ว่า
คนที่โหวตให้คุณพิทาเป็นนายก ครับ
เท่ากับจะไปร่วมกับเขาในการล้มล้างการปกครอง
คือมันยึดยึดตรงนั้นได้ด้วยเหรอฮะ

อันนี้มันไกลไปนิดนึง นะครับ อืม

แต่สสเนี่ยอันนี้มันอยู่ในขอบเขตนะครับ
ที่คุณสมชายเนี่ยเขามาเขาเรียกว่าเขาเอามาเปิดเกมได้ นะครับ อ่า
คือ voter เนี่ยนะครับก็คือ เจ็ดสิบ ล้านคนใช่ไหมครับ
แต่คราวนี้อำนาจในการจะเสนอกฎหมายจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ voter ครับ
อำนาจในการกระทำจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ต้องมีสารภาพเป็นสสนะครับ
ด้วยเหตุนี้คุณสมชายก็เลยใช้ตรรกะนี้นี่แหละนะครับ
เอามาบอกกับแปดพรรคเอ้ยโทษเจ็ดพรรคที่เหลือ ว่า จะโดนด้วยนะนะครับ อ่า
อันนี้ตรงๆนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับ มันจะขอบเขตตรงไหนเนี่ยนะครับ
ผมก็เรียนว่าคนที่เขาจะทำหน้าที่วินิจฉัยเนี่ยนะครับก็คือศาลรัฐธรรมนูญ นะครับครับอืม
ผมถึงบอกว่าวันนี้นะครับแฟนๆไทยรัฐทีวีนะครับ
รีบไปเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
กรณีข้อเสนอสิบข้อที่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อปีหกสามหรือหกสี่เนี่ย
ไปหามาอ่านนะครับผมว่าเขาตีพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษานะครับไปหามาอ่าน
เพราะเคยมีคนเคยยื่นเรื่องนี้เอาไว้

ใช่ครับถูกต้องครับแล้วเรื่องนี้แหละมันจะเกิดมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ที่ ที่เดินต่อได้นะครับ
นอกจากพรรคพรรคเดียวแล้วมันจะไปพรรคที่สองพรรคที่สามพรรคที่ สี่ได้โอ้ย